เตือนกันเลยอย่าหลงเชื่อใครง่ายนะฮะ

รู้หน้าไม่รู้ใจจริงเลย
คือมีผู้หญิงคนนึงเนี่ยเธอก็ไปเล่นแอปหาคู่
แล้วพอสามวันเนี่ยเล่นแอปปุ๊บรู้จักกันสามวันนัดเจอกันคุณผู้ชม
ท้ายที่สุดค่ะผู้หญิงคนนี้ต้องเสียทองไป
แล้วก็เอาตัวผู้หญิงคนนี้ไปปล่อยทิ้งที่ปั๊มน้ำมันอีกอะ
ไปเจอกันแล้วก็ต้องเสียทองให้ฝ่ายชายไป
แต่วิธีที่ฝ่ายชายหลอกทองไปเนี่ย

ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะเป็นสาวชาวลาวอายุ ยี่สิบห้า ปี
ก็ไปแจ้งตำรวจแล้วก็ชี้จุดเกิดเหตุให้กับตำรวจสพเมืองชนบุรีดูเลย
บอกว่าจุดตรงนี้ค่ะคุณตำรวจที่ฉันเนี่ยถูกหลอกพามาทิ้ง
แล้วก็โดนฉกสร้อยคอทองคำไปด้วย
เกิดเหตุที่ปั๊มน้ำมันนะคะที่อำเภอเมืองชนบุรี
เธอน่ะเล่าให้ฟังก่อนว่าเธอไปเล่นแอปหาคู่
แล้วก็ไปเจอผู้ชายคนนี้อายุประมาณสามสิบเอ็ดปี
ก็ดูดีเลยแหละพูดจาก็ดีดูเป็นผู้ใหญ่

ทีนี้ก็เลยนัดเดทกันไงคุณสืบสกุล
ฝ่ายชายเขาก็ขับรถกระบะมารับ
ฝ่ายชายฝ่ายชายเป็นคนนัดนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าฝ่ายชายเขาบอกไงว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวทะเล

ทีนี้พอมาเจอกันเสร็จแล้วปั๊บฝ่ายหญิงก็ขึ้นรถฝ่ายชาย
ทีนี้ฝ่ายชายถามเลยถามสร้อย

อันนี้สร้อยที่ใส่อยู่เนี่ยสวยดีนะ

ใช่แล้วฝ่ายชายบอกแบบนี้เอางี้ไหมเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนให้เส้นใหม่ใหญ่กว่าเดิม
ก็คงหลอกล่อแบบโอ้โห น้องใส่สองสลึงเนี่ยมันไม่พอหรอก
พี่ว่าเดี๋ยวพี่จะเอาไปอัพเพิ่มให้

ถอดมาสิเดี๋ยวพี่จะเอาไปอัพที่ร้านทองให้
น้องจะได้ใส่สร้อยใหญ่ถือว่าพี่มัดจำใจกับน้องอยู่ด้วย

ถูกต้องค่ะท้ายที่สุดฝ่ายหญิงค่ะอ่อนระทวยเลยถอดสร้อยไปให้
ทีนี้ตอนที่เขาขับรถมาถึงที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยนะ
ฝ่ายชายบอกว่าเออเดี๋ยวพี่พี่จะไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวน้องลงไปด้วยกันสิ

เพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินทางอีกสักแป๊บนึงกว่าจะถึงเนี่ย

ถูกต้องฝ่ายหญิงก็ลงไปเข้าห้องน้ำล้างไม้ล้างมือเอาตัวเช็คหน้ากระจก

คือหาหันซ้ายหันขวาหาไม่เจอ

สรุปหายไปทั้งรถและผู้ชายคนนั้นด้วย
พร้อมกับสร้อยคอทองคำของเธอ

แล้วนักข่าวของเราก็ไปดูที่ด้านหน้าห้องน้ำปรากฏว่าตรงหน้าห้องน้ำเนี่ยก็มีกล้องวงจรปิดอยู่หลายตัวเลยคิดว่าน่าจะเก็บหลักฐานได้
ถคงจะเห็นตัวผู้ชายที่หลอกผู้หญิงคนนี้ค่ะคงได้ภาพไปแล้ว แล้วเราก็ไปเจอแม่ค้าที่เขาขายหมูปิ้งอยู่แถวนั้น ครับ อ่าฮะ
รวมถึงชาวบ้านด้วยก็พูดกันเรื่องนี้ค่ะบอกว่าอุ้ยคนสมัยนี้น่ากลัวเนอะ
มาหากินบนความทุกข์ของคนอื่นทีนี้การจะเล่นโซเชียลมีเดียต้องระวัง
อาจจะเสียใจภายหลังได้นี่อย่างสาวชาวลาวคนนี้เธอโดนหลอก
คนไทยก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะอันนี้คือพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่แถวนั้น
ก็แสดงความคิดเห็นกัน ทีนี้เรื่องทางคดีบ้างค่ะก็อยากรู้
ไปสอบถามพันธุ์ตำรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับนะคะ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรี
ผู้กำกับบอกว่าสอบสวนสาวชาวลาวผู้เสียหายแล้ว
แล้วก็สั่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปหาพยานหลักฐาน

คือถ้าเกิดว่าเป็นจริงเนี่ยคงจะเห็นนะคะ
เห็นป้ายทะเบียนรถกระบะแบบชัดเจน
ก็เดี๋ยวจะขอไปดูกล้องวงจรปิดในปั๊ม
ไปดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่ฝ่ายผู้เสียหาย

จะได้ตามรถแล้วก็ตามผู้ชายคนนี้

อย่าหลงเชื่อคนที่ไม่รู้จักง่าย
เดี๋ยวอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้นะคะ
สมมุติเขาบอกเราว่าเดี๋ยวจะเอาทองไปอัพน้ำหนักให้นะ

ไปด้วยกันค่ะนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะ
อย่าหลงเชื่อใครง่ายนะครับคุณผู้ชมฮะ